คุณผู้ชมครับแต่ว่าผมยังมีอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งเรื่องครับ

ชาวนาเขามีการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง
ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำ
ชาวนาบางส่วนเนี่ยนำข้าวไปขายผ่านทางออนไลน์
แต่คำถามตามมาที่เราไปถามพวกเขา
ชาวนาบอกว่าทำไม่เป็นสิครับ
ไม่มีความรู้วันก็ปลูกข้าวอย่างเดียว
เกี่ยวข้าวก็เอาข้าวไปขายกับโรงศรี
ชาวนาบางกลุ่มบอกว่าข้าวที่ปลูกมานั้น
คุณภาพข้าวไม่ตรงกับความต้องการของตลาด

ติดตามความจริงเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
พื้นนากว่า หกสิบ ไร่ของนายสมพรราคา ชาวนาหมู่สี่ ตำบลนราภิรมย์ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา
หลังจากเพาะปลูกมานานกว่า ห้า เดือน
สมพรใช้เงินกว่า สองแสนสี่หมื่น บาท
สำหรับการลงทุนทำนารอบนี้

ซึ่งกำไรที่ได้นั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ชาวนาบางรายหันไปใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียขายข้าว

ข้าวในพื้นที่บริเวณนี้ไม่สามารถขายผ่านทางออนไลน์ได้

เป็นข้าวกอขอพันธุ์ลูกผสมจากกรมการข้าว
เมื่อสีออกมาแล้วจะเป็นข้าวสารสีขุ่น
หรือที่ชาวนาเรียกกันว่าข้าวสารสีท้องไข่
ไม่ขาวไม่มันเงาเหมือนข้าวหอมมะลิทั่วไป
หากนำไปรับประทานจะมีลักษณะแข็ง
ไม่ถูกปากกับผู้บริโภค
ทำให้โรงสีเมื่อนำข้าวพันธุ์นี้ไปสีนั้น
จะนำไปผสมกับข้าวหอมมะลิ
รวมถึงผืนดินนี้เป็นดินเหนียว
อาจไม่เหมาะกับการเพาะปลูกข้าวพันธุ์นิยมค่ะ มันก็ไม่มีตลา
ชาวนาไม่มีสิทธิ์ที่ไปตั้งราคาว่าถังละเท่านี้ตันละเท่านี้หมดโอกาส

เช่นเดียวกับนายประลอง ภิรมย์อยู่
แต่ว่าไม่ใช่ทุกพื้นที่จะทำได้ค่ะ
จริงแล้วชาวนาก็ดูอยู่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่
ค่อนข้างที่จะทันสมัยโลกก็จะแคบขึ้น
เรามองถึงว่าการซื้อขายแบบออนไลน์เนี่ย เป็นสิ่งที่ดี
แต่สำหรับในนาคะในข้าวเปลือกที่ชาวนาผลิตได้นั้น
คงจะต้องแยกเพราะชาวนาในเขตพื้นที่ภาคกลางชลประทาน
เก็บเกี่ยวโดยใช้เครื่องเกี่ยวนวด
เครื่องเกี่ยวน้อยจะเป็น เป็นข้าวสด
ข้าวสดต้องผ่านกระบวนการการตากแห้งที่ได้มาตรฐานก่อน
เราถึงจะเอาไปเก็บหรือเอานำไปขายได้
เพราะฉะนั้นธุรกิจออนไลน์ในข้าวเปลือกของเขต
พื้นที่ภาคกลางชลประทานยังไม่ work ครับ

จะสามารถช่วยแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำได้นั้น
คือการที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาวิจัยข้าวไทย
ด้วยการสนับสนุนงบประมาณให้กับกรมการข้าว
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ข้าวไทยให้มีคุณภาพ
สิ่งที่ ที่เราพบและคุยกันจากโลกโซเชียลได้ระบุไว้ชัดเจนว่า

เขามีคุณภาพที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าข้าวไทยแล้ว
ซึ่งตรงนี้เป็น เรื่องที่น่าวิตกกังวลสำหรับชาวนาไทย
เนื่องจากว่าภาครัฐไม่ให้ความสำคัญกับกรมการข้าว
เรื่องเรื่องงบประมาณของ การวิจัยพัฒนาถ้าเป็นอย่างนี้
ต่อไปชาวนาเดือดร้อนและอยู่ไม่ได้แน่
ถ้ารัฐบาลไม่ปรับเรื่องวิจัยเรื่องงบประมาณวิจัยการพัฒนาตรงนี้ต่อไป
ชาวนาไทยสูญพันธุ์แน่นอนครับ
นอกจากนี้ยังหวังให้เกิดการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ข้าวไทย
ให้สามารถเพาะปลูกได้ทันต่อทุกฤดูกาลที่มีการเปลี่ยนแปลง
จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน